ถามพี่อุ๋ยคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าเราขับรถขี่รถอยู่แล้วมีคนปาดหน้าทำไงคะ

ทำไมอะไม่ได้เหรออยากรู้ไง

ขับรถอยู่แล้วมีคนปาดหน้าพี่ทำยังไง

ดีคิดถึงครอบครัวแบบนี้ดี
คือเหตุการณ์นี้ค่ะมีหนุ่มพนักงานขนส่งเอกชนคนหนึ่งนะคะ

แล้วเขาไม่พอใจก็เลยหันไปมองหน้า
รายเดอร์ที่ขี่ตัดหน้าก็หันมามองหน้าเขาเหมือนกัน

ขี่รถตามไปที่ห้างไปถามบอกมองหน้าทำไม
กลายเป็นว่าทะเลาะกันด่ากันให้ของลับกัน

หยิบมีดแทงเขาไส้ทะลักแบบนี้เลยค่ะ

นายสุเมฆคือรายเดอร์ที่ถูกแทงค่ะ

แล้วก็ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผลจนไส้ทะลักนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมาประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้

ชื่อนายธนาคารคนนี้ค่ะเสื้อสีเทา

เขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานขนส่งของบริษัทเอกชน

ก็ขี่รถกลับบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ
จังหวะที่เป็นจุดกลับรถหน้าห้างค่ะ
เขากำลังจะกลับรถก็เลยชะลอ
คู่กรณีที่ขี่ตีคู่มาเนี่ย
ปาดฟ้าไปเลยเพื่อจะเลี้ยวเข้าห้าง

คู่กรณีก็มองกลับแบบไม่พอใจ

บ้านเบ้ยไม่กลับแล้ววนรถเข้าไปเลย
ตรงจุดจอดวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าห้าง
ไปหาคู่กรณีนี่คือมีดก่อเหตุนะคะ
ไปถามบอกมองหน้าทำไมกลายเป็น
อีกฝ่ายถามกลับว่ามึงเป็นจุดอะไร

เขาบอกว่าตรงนั้นน่ะฝั่งคนก่อเหตุอยู่กันเยอะ
เพราะว่าอยู่กับมีแก๊งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย

กลัวว่าแบบอุ๊ยอีกฝ่ายคนเยอะจังเลย
หยิบมีดที่พกมาด้วยใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์มาป้องกันตัว
แล้วระหว่างที่ชกต่อยกันก็แทงสวนไปเข้าคอเข้าชายโครงเขานั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเราไม่พอใจที่เขาเฟี้ยว ไม่ใช่เขามีปากมีเสียงอะไรก็ไม่รู้เขาพูดอะไรผมไม่ได้ยินตอนนั้นอะ ใช่ เราเลยขับตามไปเลย
จามถึงเราพูดว่าไงบ้างถึงวินปุ๊บ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็มองหน้าเขาบอกมีอะไรกูจะเลี้ยวอะไรเงี้ย แล้วฟิวขาดผมเขายึดยัดผมก็หยิบมีดออกมาเลย เขาต่อยผมผมต่อยผมไม่โดนผมก็หลบหลบผมก็แทงสวนแทง เออ แล้วเราว่าไง อืม อืม แทงสวนไปกี่ทีลูก จำไม่ได้ครับแต่เข้าทุกดอกอะ

ก็ไม่รู้ว่าก็ยังไงก็เขาอย่างนี้เขาบอกเขาจะเลี้ยวอะ
นี่แสดงว่าตอนที่เขาขี่รถสวนกันนี่ที่ว่ามองหน้ากันอะ

หรือถ้าใส่หมวกกันน็อกยังมองหน้าหาเรื่องกันได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ

สพสำรงเหนือแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็ข้อหาพรบอาวุธนะคะคือพกพามีดไปในเมืองในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร